แซวเจมส์จิกับน้องโฟมนะคะ

แบบโอ้โหดราม่าแบบคึกโครมกันเลยค่ะ

อยปกรณ์ก็ฝากความขอโทษไปถึงน้องด้วยนะคะ
ว่าจริงไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นนะคะ
ไปฟังบอยปกรณ์พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ

ไปดูเลยค่ะ

ถ้าเกิดทำให้เรื่องมันแบบว่าเป็น แบบกระทบน้องอะไรอย่างนี้

สนิทกันแล้วเวลาไปออกรายการหรือไปทำอะไรก็ตามอย่างนี้

ต่างคนต่างแซวมันคือแซวกันทุกคนนะนะ
ความจริงที่พวกเราเล่นกันเนี่ยพวกเราก็รู้ลิมิตว่าได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ

แล้วเห็นน้องเครียดพวกเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ก็แบบรู้สึกสงสารน้องด้วยก็รู้สึกผิดด้วย

คือตัวเจมส์ก็คือก็รู้
ก็คือเขาก็บอกว่าเหมือนกับก็ไม่ได้โกรธอะไรอะครับ

ก็แซวเจมส์จิเรื่องเป็นสาวบ้าง
แล้วก็แซวสาวตัวจริงของเจมส์จิด้วยน้องโฟม
ใช่บางคนก็บอกว่าไม่สวยสู้เท่านะคะ
แล้วก็แก๊งเขาคนดีที่ไหนนี่เลย
โป๊แตกอีกคนจริงโป๊แตกมาหลายวันที่ฉันลืมเล่าให้ฟัง

พี่เกรทเขาบอกแล้วว่าไม่ใช่แฟนเขาไม่ใช่หรอเอาไง
เขาก็บอกว่านั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
จะต้องเลื่อนปิดไอจีไปอีกหนึ่งลายนะคะ
เอาเป็นว่านะคะเป็นแฟนดาราลำบากใจ
เป็นแฟนพวกเราดีกว่าพร้อมพุ่งค่ะ